ตีหนึ่งที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองเพชรชบุรีเขาไป
ตรวจสอบผู้ชายถูกยิงเสียชีวิตในรถกระบะครับ
จอดเสียหลักอยู่นะอยู่ในพงหญ้า

นี่คือริมถนนทางเข้าบ่อขยะของเทศบาลเมืองเพชร
ในที่เกิดเหตุรถกระบะสีขาวนะครับ
หน้ารถนะครับที่นั่งคนขับพบศพนายสุริโย
หรือว่าต้นอายุสี่สิบสี่ในสภาพไม่สวมเสื้อนะครับสวมกางเกงยีนนะครับ
แล้วก็มีสร้อยทองรูปภัณฑ์ด้วยมีบาดแผลถูกยิงที่หัวใต้รักแร้นะครับ
ด้านขวาหกแผลครับเสียชีวิตคาพวงมาลัยเลย
จอดอยู่หนึ่งคันเนี่ยครับนะฮะจอดอยู่ตรงนี้ รอบจุดเกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนขนาด เก้ามิลลิเมตร
ขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรตกอยู่หลายนัดเลยตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เก็บรวบรวมทั้งหมดไว้
เพื่อนของผู้ตายนะครับที่นั่งรถมาด้วยกันเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุไปกินข้าวกันกับเพื่อนหกคน
ร้านเลิกก็ขับรถกลับบ้านครับนะฮะ คือเขาเนี่ยนะครับ
คาดว่าผู้ตายเนี่ยถูกคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา ดักแล้วก็ยิงใส่นะครับ
จนมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยจักรยานยนต์ที่ผมว่านะครับชักปืนยิงใส่รถกระบะ
แล้วคนร้ายก็ทิ้งรถจักรยานแล้วก็หนีไปในความมืดฮะ
เห็นไหมเห็นตัวไหมโอ้พี่เห็นแต่มันมืดอะมันอยู่ตรงนั้นอะ
แล้วเห็นตอนยิงเลยเห็นว่ายิงใส่เห็นเลย โป๊ะโป๊ะโป๊ะมามันยิงมาแล้วผมก็หลบในรถแหละ อืม
เฉียวผมแหละแต่เพื่อน คนนี้แหละเพื่อนผมอะคนขับเลยที่แรกเลย รถคันรถคันนี้เหรอ
แต่เพื่อนผมอะ มาสาม ใช่ แล้วที่แรกมาด้วยกันกี่คนครับ มามาในรถสามคน แต่เพื่อนผมคนตายมันตอนแรกมันอยู่ข้างนอก น่าจะไม่โดนแม็กแรก
ตำรวจก็เอารถของผู้ก่อเหตุไปตรวจสอบด้วยนะครับแล้วก็พบชื่อผู้ต้องสงสัยสอดคล้องกับข้อมูล
จากเพื่อนของผู้ตายนะครับว่าอาจจะเป็นคนที่เคยมีความขัดแย้งกันก่อนหน้านี้
อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างเร่งสรุปสำนวนนะครับ
จะยื่นสารขออนุมัติหมายจับผู้ต้องสงสัยขณะที่ฝ่ายสืบสวนตอนนี้ลงพื้นที่ไล่ล่าอยู่ครับ